ส่วนข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ที่ปฐุมธานีนะครับ
เพราะว่าตำรวจถูกยิงตาย
คือมีชาวบ้านแจ้งบอกว่ามีวัยรุ่นมาก่อความวุ่นวายในซอย
ปรากฏว่าตำรวจก็ไปจะไปติดตามเหตุ
ปรากฏว่าไปเนี่ยวัยรุ่นหายหมดแล้ว
ตำรวจก็ไปยืนสอบถามเหตุการณ์จากชาวบ้านตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ปรากฏว่ามันมีเสียงปืนดังมาจากฝั่งข้ามคลอง
ป้งเข้าหัวตำรวจที่มาติดตามเหตุครับ

เหตุเกิดขึ้นในซอยเอราวันสิบสองตะบนคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจนะครับช่วยชีวิตดาบตำรวจอนันต์อ้อสุวรรณ
หรือดาบอ้อดาบอ้อท่านอายุสี่สิบแปดนะครับ
ท่านเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสพคลองหลวง
ไม่สามารถยื้อชีวิตท่านได้ฮะท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือสภาพศพท่านถูกยิงเข้าท้ายทอยทะลุหน้าผากนะครับ

นอกจากนี้นะครับในซอยยังเจอระเบิดปิงปองตกกระจายอยู่เต็มซอยเลยฮะ
ห่างไปอีกฝั่งคลองนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์ตกอยู่สามปลอกครับ

และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจสภคลองหลวงนะครับ

หลังจากมีชาวบ้านแจ้งบอกว่าเจอปลอกกระสุนปืนอีกหลายปลอกเลยครับ
จากการเข้าตรวจสอบเพราะว่าปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสาม
เป็นขนาดเดียวกับที่เจ้าหน้าที่เก็บได้เมื่อคืน
โดยปลอกกระสุนพวกนี้นะครับอยู่ที่ลานจอดเนี่ยหกปลอก
แล้วก็ที่ริมถนนชายคลองอีกหนึ่งปลอกนะครับ
รวมกับที่เก็บได้เมื่อคืนรวมกันเนี่ยได้สิบปลอกด้วยกัน
ขณะที่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับคุณผู้ชมครับ
วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มากันสิบคัน
มากันสิบคันคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเมื่อกี้ฮะ
เข้ามาในรัศมีของกล้องวงจรปิดช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับ
นาที ซึ่งเป็นฝั่ง ตรง ข้ามกับจุดที่ดาบ อ้อเนี่ยยืนอยู่ เนี่ยค่ะ อืม
เนี่ยครับค่อยทยอยไปทยอยไปนับได้สิบ

เสียงปืนดังแล้วหนึ่งนัดครับแล้วกลุ่มวัยรุ่นก็ขี่รถจักรยายน
รวมตัวกันเพื่อส่งสัญญาณบางอย่าง
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกจากพื้นที่ไปแบบนี้ฮะ
ได้ยินเสียงปืนไปแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
จากการสอบถามนายแสนศักดิ์ผู้เห็นเหตุการณ์
บอกว่าช่วงกลางดึกวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาหลายคันเลย
มาปลาระเบิดปิงปองและใช้ปืนยิงขู่
ที่ออกมาดูเพราะว่านะครับคนที่เห็นเหตุการณ์
คือคุณแสนศักดิ์บ้านแม่อยู่ในซอยนี้
นี่เราจำลองภาพเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้เห็น
ก็มีการโทรแจ้งตำรวจครับแล้วดาบอ้อซึ่งคนแถวนั้นรู้จัก
ดาบอ้อมาดูเหตุการณ์และเป็นช่วงที่วัยรุ่นเนี่ยกลับกันหมดแล้ว

กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ไปอยู่อีกฝั่งคลองครับ
ตรงข้ามกับจุดที่ดาบอ้อเนี่ยยืนคุยกับชาวบ้าน
พอเห็นกลุ่มวัยรุ่นนะฮะดาบอ้อก็บอกมันมาอีกแล้ว

ดาบอ้อหันไปมองเป็นจังหวะเดียวกับเสียงปืนดังขึ้นแล้วท่านก็ฟุบลงไปครับ
เฮ้ยพี่อ้อมันมานี่ว่ะ พอมันมาปุ๊บพี่ก็หันไปนู้นเนี่ยในช่องเนี่ย
เนี่ยเห็นพี่เห็นไอ้ไอ้เสื้อขาวที่ว่าผอมมันนะยืนอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็พี่อ้อก็หันเวลาพี่อ้อหันไปปุ๊บ ครับ
มันก็ดังพืชแล้วพืชแกก็อุ้ยแล้วแกก็หมอบ แต่ก่อนหนึ่ง ฟุบไปเลย
หกเก้ามาน่ะสายตรวจมาก่อน
นั่นแหละพี่ถึงรู้ว่าเขาถูกยิงเพราะ ที่หัวเนี่ยมันจุกออกมาเลย
คนนี้ก็เห็นในเก่งในเก่งอายุ๑๖
บอกว่าไปหาพื้นที่เอลวันสิบกำลังจะกลับมา
เอราวันสิบสองเห็นแล้วโอ้โหวัยรุ่นมากันเพียบเลย
แล้วเขาอยู่กันสามคนแล้วได้ยินเสียงระเบิดหลายครั้งนะ
เขาบอกเขารู้นะกลุ่มวัยรุ่นที่ปลาระเบิดเนี่ย
อยู่ย่านประตูน้ำพระอินทร์ครับแล้วเคยก่อเหตุแล้ว สองสาม วันมานี้ฮะ บ่อยบ่อยไหมแถวแถวนั้นอะ อืม หลายวันแล้ว สามวันละวันนี้วันที่สาม แล้ว
รู้แล้วครับตำรวจบอกก็รู้เหมือนกันพันธุ์ตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราศาสตร์ครับ
กลุ่มนี้เป็นใครแล้วรู้ถึงขั้นด้วยว่าคนที่ใช้ปืนเป็นใคร
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้ตอนนี้นะหมายถึงมันยังเปิดเผยไม่ได้นะ
แต่คาดว่าได้ตัวมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะชัดตำรวจบอก
ชุดสืบสวนสพคลองหลวงแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีตอนนี้
เร่งจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีอยู่ครับ
นี่แหละค่ะก็เป็นคดีที่หลายคนติดตามกันอยู่นะคะ
เพราะว่าดาบตำรวจที่เราสูญเสียไปเนี่ยเป็นตำรวจน้ำดีด้วยนะคะ
ปฏิบัติราชการมา ยี่สิบ กว่าปีนะด้วยความขยันขันแข็ง
น่าเห็นใจที่สุดก็คือครอบครัวของนายตำรวจท่านนี้ค่ะ
ซึ่งนางสุภาพรทรัพย์สนองเป็นภรรยาของดาบตำรวจอนันต์เนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยก็เดินทางมาขอรับร่างของสามี
สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อที่จะไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงค่ะเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เพื่อนตำรวจเนี่ยเดินทางมามอบเงินช่วยเหลือ
จากผู้บังคับบัญชาจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
เพื่อที่จะดำเนินการเรื่องการเคลื่อนย้ายศพในเบื้องต้นนะคะ
การประกอบพิธีทางศาสนาทางครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพ
ที่วัดกล้าชะอุ่มที่คลองสองปฐุมธานีนะคะ
สวดพระอภิษฐรรมสามวันแล้วก็จะมีการชาปนกิจค่ะ
นี่แหละค่ะดาบตำรวจอนันต์อ้อสุวรรณนะคะ
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.คลองหลวงผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณสุภาพรภรรยาของดาบตำรวจอนันต์
เปิดเผยบอกว่าเธอเนี่ยมีลางสังหรณ์
มีลางส่วนตัวว่าจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีอะไรสักอย่าง

ก็เลยเตือนสามีอยู่บ่อยบอกระวังตัวนะ
จะเข้าระงับเหตุหรือออกปฏิบัติหน้าที่เนี่ย

โอ้โห โอ้นี่เมียเตือนอย่างนี้เลยนะ เนี่ยภรรยาตำรวจค่ะ เนี่ยค่ะ อ่าจนกระทั่งเมื่อคืน
มาทราบข่าวว่าสุดท้ายสามีเธอเสียชีวิต
คุณสุภาพรบอกว่าสามีภรรยามีบุตรด้วยกันหนึ่งคน
ตอนนี้อายุสิบเอ็ดปีเรียนอยู่ชั้นปห้า
พอลูกสาวทราบเรื่องเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็ร้องบอกว่าเอาพ่อกลับคืนมาเอาพ่อกลับคืนมาค่ะ
รับราชการมากว่า ยี่สิบ ปีเป็นคนดีไม่เอาเปรียบใคร
ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่รังแก่ใคร
เห็นใครเดือดร้อนถ้าช่วยได้ก็จะช่วยนะคะ
ไม่เคยบอกใครว่าตนเองเป็นตำรวจค่ะ

เขาจะช่วยเหลือพิจารณานะเอาละ